นี่พาไปที่จังหวัดพยาวที่นั่นของกินของอร่อยก็เยอะ
แต่ที่จะพาไปเนี่ยไม่ได้ไปกินอะไรนะ
แต่ว่าไปดูภาพบรรยากาศของการแข่งขันที่นั่น
ก็มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสนุกสนาน
แล้วกีฬาที่เขาแข่งกันมันมีหลายประเภท
โอ้โหบอกเลยชาวบ้านที่นั่นเขาสามัคคีชุมนุม

โอ้โหเอาเริ่มต้นกันที่พายเรือก่อน
แข่งขันภายเรือในกวานพยาวนี่แหละครับ
ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพยาว
เขาจัดขึ้นในพื้นที่โบราณสถานบ้านร่องไห่
ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองพยาวจังหวัดพยาวนั่นแหละ
พายคนเดียวก็พายได้ คนเดียว นี่

มีหลายฝีพายสามคนก็ได้สี่คนก็ได้
และพายเรือผลัดสี่คูณห้าสิบเมตรก็มี
แล้วนี่นักภาคเขาก็มีจัดไว้ให้
พายเลยพายเลยแล้วก็มีกองเชียร์
คือเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานจริง

เขาได้มารวมตัวกันทำกิจกรรม
เพื่อเป็นการสารความสามัคคี
ไฮไลท์ดีกว่ากับการแข่งขันทักษะในการต่อสู้
แล้วก็วิธีการเอาตัวรอด

งานนี้เขามากันหลายรุ่นนะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่

ลงแข่งขันได้หมดเพื่อความสามัคคีสนุกสนาน

เอาในเมื่อไม่ไปแล้วไปยังไงล่วงไปแล้วหนึ่ง

ล่วงไปทั้งคู่ก็มีเหมือนกัน
โอ้โหแต่นี่เหนียวมากค่ะ

ความเหนียวอ้าวอ้าวอ้าว
มันลุ้นตรงนี้แหละมันลุ้นตรงนี้แหละว่าใครจะล่วงใครจะอยู่ใครจะไป
สนุกสนานครับเป็นภาพความสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ที่เราเอามาให้ดูนะฮะ

จ้าแหมดูกี่ครั้งก็สนุกสนานนะกีฬาแบบนี้
อยากลองเหมือนกัน จริงขนาดดูยังสนุกเนาะ
อยากลองเหมือนกันนะเขาเรียกมวยทะเลใช่ไหม
วยทะเลคืออยากรู้เหมือนกันว่าความเขาเรียกว่าเทคนิคของแต่ละคน
ที่จะทำให้ตัวเองอยู่บนไม้คานนี้ได้คืออะไร
ดิฉันคิดว่าดิฉันเก่งเพราะว่าในการอยู่บนคานได้นาน
ดิฉันน่าจะไป เล่นกีฬาชนิดนี้ได้
คุณอยู่บนคานมานานนับหลายร้อยปีแล้วนะ